เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอัคอัครรัตน์นิมิตชัย
วิว

สีฟ้าของท้องฟ้าตัดกับสีเขียวคลามของน้ำทะเล
รวมไปถึงมีทิวเขาสีเขียวอยู่ข้างๆอีก

ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ
ดินแดนที่อยู่ทางภาคตะวันออกสุดของประเทศไทย
กับเมืองนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์
ไม่ว่าจะเป็นทั้งความงดงามของตัวเมืองเอง
แล้วก็ที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะสวยสดงดงาม
นั่นก็คือจังหวัดตราดนั่นเองนะครับ
และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม
ที่เรียกว่ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยครบเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ทะเล น้ำตก ลำคลอง
มาที่นี่เนี่ยเที่ยวได้ครบจบในเกาะเดียวเลย
นั่นก็คือที่นี่เกาะกูดครับ
เกาะกูดเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของไทย
และถูกยกเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราด
และถือว่าเป็นเกาะสุดท้ายแห่งน่านน้ำตะวันออกของไทยเลยนะครับ
แน่นอนว่าการเดินทางมาท่องเที่ยวก็เลยใช้เวลาพอสมควร
จากกรุงเทพมาท่าเรือแหลมศอกก็ห้าชั่วโมงกว่าแล้ว
นั่งเรือเฟอร์รี่อีกหนึ่งชั่วโมง หมดไปแล้วครึ่งวันครับ
ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมก็เป็นบริเวณที่เรียกว่าท่าเรือแหลมศอกนะครับ
ใครที่จะข้ามไปเกาะกูดนักท่องเที่ยวที่แวะมาเที่ยวที่ตราด
และต้องการจะข้ามไปเกาะกูดเนี่ยก็ต้องมาขึ้นเรือกันที่เนี่ยนะครับ
ถือได้ว่าเป็นท่าเรือหลักที่จะใช้ข้ามไปเกาะกูดกันเลยทีเดียว
อันนี้เรากำลังนั่งรถจากจุดที่เขาลงทะเบียนจะขึ้นเรือนะครับ
เพื่อที่จะไปขึ้นเรือที่ท่าแหลมศอกข้ามไปเกาะกูด
ถึงจะไกลถึงจะใช้เวลาเดินทางที่นานโขแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน
เพราะเกาะนี้มีอะไรให้ดูเยอะไปหมด
และที่แรกที่ผมจะพาไปก็คือน้ำตกครับ
มาเที่ยวเกาะแล้วไปน้ำตกทำไม ต้องไปดูแล้วจะรู้เองครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมน้ำตกคลองเจ้า
เป็นลานหินค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญน้ำไหลแรงมาก
คืออาจจะเป็นช่วงมรสุมที่เรามานะน้ำก็เลยไหลแรงขนาดนี้
น้ำตกคลองเจ้าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดของเกาะกูด
มีน้ำตลอดทั้งปี การเดินทางก็ง่าย
ก็ถึงแล้ว แต่ช่วงสุดท้ายต้องออกแรงปีนป่ายไต่หินกันเล็กน้อยนะครับ
แต่ภาพที่เห็นตรงหน้านี่สิ บอกแล้วว่าคุ้มค่าจริงๆ
ถึงแล้วครับน้ำตกคลองเจ้าคุณผู้ชม

มากๆเลยนะครับคือเมื่อกี้ด้านล่างมองขึ้นมาว่าสวยแล้วนะ
พอขึ้นมานั่งแล้วเห็นเต็มๆเนี่ยสวยยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
ถามว่ามาที่คลองเจ้าเนี่ยมาช่วงไหนดี
พี่ๆที่เขาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วที่น้ำตกคลองเจ้าเนี่ย
มีน้ำอยู่ตลอดนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าช่วงร้อนหรือหน้าแล้งเนี่ย
อาจจะไม่มีม่านน้ำตกข้างหลังจะมีแต่แอ่งน้ำด้านล่างเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็สามารถมาโดดน้ำเล่นได้แต่ถ้าใครอยากมาแล้วเห็นน้ำตกด้วย
มาช่วงหน้าฝนหรือว่าปลายฝนก็จะมีน้ำตกเป็น background อยู่ด้านหลังนะครับ
เห็นวิวแบบนี้นี่ คุ้มค่าจริงๆนะคุณผู้ชม
เกาะกูดยังมีน้ำตกหนึ่งที่อยากแนะนำนั่นก็คือน้ำตกคลองยายกีครับ
ขนาดย่อมกว่าน้ำตกคลองเจ้าหน่อยทั้งความกว้างและความสูง
แต่ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากกระโดดน้ำตกแบบนี้ครับเพราะไม่สูงจนเกินไป
แต่บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่จะกระโดดตรงไหนก็ได้
เขามีจุดกระโดดที่ปลอดภัย ใครคิดจะไปกระโดดน้ำตกแบบนี้
ก็ถามข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ
และหาดนี้ที่ผมอยู่นะครับคุณผู้ชม

มาเขาบอกว่าเป็นหาดที่มีทรายที่ละเอียด
แล้วก็มีความสวยงามที่สุดหาดหนึ่งบนเกาะกูดเลยนะครับ
เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่แวะมาที่เกาะกูดเนี่ย
ก็ต้องมาถ่ายลงถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่
นั่นก็คือหาดคลองเจ้านั่นเองครับ
หาดคลองเจ้าเป็นหาดขึ้นชื่อของเกาะกูด
มีรีสอร์ทหลายแห่ง แต่จะว่าไปเกือบทุกหาดของเกาะกูด
ก็สวยและมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปครับ
อย่างอ่าวพร้าวก็มีแนวหาดยาวกับทิวมะพร้าวสวยงาม

ส่วนอ่าวบางเบ้าก็เป็นอ่าวขึ้นชื่อ
เพราะมีรีสอร์ทเก๋ที่มีสะพานยื่นออกไปในทะเลหลายแห่ง
และถ้าใครอยากชมพระอาทิตย์ตก
หาดตะเภาก็เป็นหนึ่งในหาดที่ชมพระอาทิตย์ตกสวยที่สุดของเกาะกูดเช่นกันครับ
แสงยามเย็นริมหาด น้ำทะเลสีฟ้านี่ก็สวยสดงดงามมากนะคุณผู้ชม
พอได้มายืนเห็นแสงเย็นตัดกับทะเลแล้วมันสวยงามใช้ได้เหมือนกันนะฮะ
อีกหนึ่งแห่งที่อยากแนะนำถ้ามีเวลา

ก็คือบ้านอ่าวใหญ่
ซึ่งอยู่ท้ายเกาะกูดเป็นหมู่บ้านประมงไม่มีชายหาด
แต่บรรยากาศดีมีร้านอาหารทะเลเยอะ
มีมุมตกปลาดี
แล้วก็มีสารกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้ไหว้กันด้วยครับ

แต่ยังไม่มีที่พักกับกิจกรรมมันเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปพักผ่อนสบาย
และกิจกรรมแอดเวนเจอร์เบาที่เกาะกูดกันครับ
โอ้โหไทยแลนด์